นี่นะครับภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นนี่คันนี้เสียหลักแล้วนะ
กลับขึ้นมาได้ขับต่อไปหลบได้

คุณผู้ชมครับเป็นนาทีที่รถกระบะคันสีขาวคันนี้
ทุกสิ่งของที่ท้ายกระบะมีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักมาก
ขับอยู่บนถนนเส้นหนึ่งช่องซ้ายสุด

จากทั้งหมดสี่ช่องทางจู่รถกระบะคันนี้เสียหลักครับ
พุ่งจากช่องซ้ายสุดมาช่องขวาสุด
ก่อนจะพลิกไปหนึ่งรอบและกลับมาทรงตัวได้อีกครั้ง
คนขับรถได้ขับรถเข้าช่องซ้ายสุด
เพื่อให้พ้นการกีดขวางการจราจร

รวมถึงรถคันที่ตามมาสามารถเบรกกันได้ทันทั้งหมดนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจเฮีย
ผมชอบดูเพจเนี่ยนะเฮียแล้วก็เฮียขับรถเนี่ยนะครับ

ยางที่ท่านใช้จากที่มีดอกแน่น
จนกลายเป็นยางสลิกคือยางที่ไม่มีดอก

หรือว่าการบรรทุกเกินขนาดจนเกินพิกัดน้ำหนัก
ก็อาจจะทำให้ยางของท่านเป็นแบบนี้ได้นะครับ
ขณะที่มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
เช่นพลิกไปหนึ่งตลบแล้วยังเอารถเข้าซ้ายได้ด้วย
น่าจะไม่เป็นอะไรมากขอบคุณหลวงพี่วิศวยานยนต์

หมุนกลับมาวิ่งได้อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
บางคนก็แสงความคิดเห็นบอกว่าแน่นอนมาก
คนขับสติดีพอสมควร
และถึงไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวมคือฝ่าฝืนบรรทุกเกิน
แต่ก็ดีที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวคือคาดเข็มขัดนิรภัยไว้นะครับ
อกจากนี้เจ้าของคลิปกล้องหน้ารถได้เข้ามาโพสต์เพิ่มเติม
บอกว่าเขาเห็นก่อนแล้วล่ะว่ายางรถกระบะคันนี้มันระเบิด
ก็เลยค่อยชะลอรถเบรกรถในระยะไกล
เพื่อไม่ให้ไปใกล้รถคันนี้จนเกินไป
แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้จนได้

เขาก็ได้โพสต์ว่ายางหลังกระบะระเบิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ เก้าสิบ ขาออก
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที
ของวันอาคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ